เพราะลูกทำเพื่อลูกไม่ได้
รับความแบบทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลูกรับความกระทบกระเทือนทางใจ
ถ้าไม่สุดจริงไหมจริงตั้งแต่เด็กแล้วไม้เป็นคนเงียบ
เป็นคนเงียบแล้วลึกเนี่ยอย่างก๊อฟมันจะเป็นคนใจร้อนกว่าน้อง
ก๊อฟจะใจร้อนกับน้องแล้วก็ไม้จะเป็นคนยอมคน
ส่วนก๊อฟเนี่ยก็เห็นน้องเนี่ยทนได้เราก็ต้องนิ่งไว้ก่อน
แต่ถือว่าหนักมากแต่ถามว่าเคยเห็นไม้ร้องไห้ไหม
เขาก็กล่าวว่าเห็นน้อยมาก ไม้ไม่ค่อยร้องไห้หรอก

เมื่อถามว่ามีข่าวว่าไม้เป็นโรคซึมเศร้า
บอกว่าน่าจะเป็นภาวะเครียดมากกว่าไม่ใช่ซึมเศร้านะฮะ
เหมือนมีอะไรในใจมาตลอดนะถ้าไม่ประคองอาจจะทำอะไรได้

เมื่อถามถึงคลิปของน้องแม็กเวลที่เออซาร่าเขาไลฟ์ซาร่าชอบไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยวนาง
บางทีก๊อฟมันชอบไปรับหลานมาเล่นนะตัวไอ้ก๊อฟเองก็ติดหลานนะ ใช่ก๊อฟตัวติดหลานชอบซื้ออะไรซุปเปอร์ฮีโร่อะไรให้หลานใส่อะไรเงี้ย เขาอยู่เต็มเลย
เขาบอกหลานไม่มีทางพูดคำนี้
เวลาเจอหลานเนี่ยเขาเป็นคนร่าเริงและสดใส
วันนี้ที่เห็นต้องมีคนไปพูดบอก

ทำไมรู้จักรถหรูๆอะ บางทีแบบหนารู้จักรถหรูๆนะฮะแล้วบอกว่าเนี่ยอยากได้
ตัวเองก็งงตัวเองก็งงซึ่งไม้ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่อยากให้ใช้ของฟุ่มเฟือยอะไร
หรือแม้แต่การจัดงานวันเกิดที่แบบว่าบอกว่าสาเหตุอันหนึ่งที่ทะเลาะกันคือ
จะเอาค่าจัดงานวันเกิดเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแต่ไม้ไม่ให้
เขาบอกเด็กมันจะต้องเรียนรู้วิธีการเติบโตที่แบบใช้เงิน
เขาก็ถามอีกว่าเนี่ยเห็นหกข้อเรียกร้องจากซาร่า

ส่วนตัวเนี่ยไม่มีทางยอมอยู่แล้วคือในฐานะพี่อะนะ

เขาบอกว่าแต่ไม้ตัดสินใจเป็นหลัก
ส่วนเรื่องการจ่ายค่าเลี้ยงดูเนี่ยจากสามหมื่นเป็นห้าหมื่น
ก็ไม่ได้โดยสามหมื่นก็ถือว่าใช้เท่าก๊อฟเลยนะ

เรื่องคาใจเกี่ยวกับประเด็นคุณภาพชีวิต
ล่ะอืมบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยสาเหตุที่แบบ

เพราะไปทำให้คุณภาพชีวิตเขาต่ำลง
ก็อยากให้คุณภาพชีวิตลูกเท่าเดิม
ถ้าไปอยู่ภูเก็ตแต่ยังมีค่าเทอมเท่าเดิม
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยย้ายที่เรียนความจริงเนี่ยทำไมไม่อยู่ใกล้กันล่ะ

ทางครอบครัวของไม้ด้วยก็ได้ช่วยดูแลด้วย
ก็เขาถามว่าเมื่อถามถึงข้อความที่ก๊อฟเนี่ยเขาเคยโพสต์เอาไว้
ก่อนเข้านอนลองให้ส่องกระจกนะ
เขาบอกก่อนเข้านอนเนี่ยลองให้ส่องกระจก
กล่าวว่ารู้สึกว่าน้องโดนกระทำเยอะรู้สึกโกรธ
ถามว่าในฐานะพี่นะฮะ เขาบอกอย่างนั้น
อย่าให้นึกดูบ้างทำไมทำกันแบบนี้
ไม่เกมแต่ก็คือชีวิตรวมถึงเด็กเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
แถมยังมาไลฟ์อีกไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ
ส่วนตัวไม่รู้อีกฝั่งทำงานอะไร
ซึ่งเขาพูดอย่างนี้นะไม่รู้อีกฝั่งทำงานอะไร

แต่การดูแลเด็กคนหนึ่งคือเราต้องช่วยกัน

เมื่อถามว่าอยากจะบอกอะไรไหมอีกฝั่ง
ก๊อฟกล่าวว่าอยากให้คิดให้มาก
เพราะว่าเป็นลูกของทั้งสองคนเอาจริงนะ
แล้วก็เป็นไปได้ไหมที่ไม่มีคนรอบข้าง

เขาบอกว่ามันก็ไม่รู้ว่าเด็กอยู่ดีมันจะพูดเองได้ยังไง

ทางนักคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์เด็กเล็กเลย
ก็บอกว่าไม่มีทางคือเด็กที่จะเข้าใจคำว่า

เพราะคำว่าเตะออกจากคอนโดมันคือการไล่ออก
ถูกไหมงั้นเด็กจะใช้คำว่าไล่ก็ไล่ไง
แต่พอใช้คำว่าเตะออกจากคอนโดเนี่ยมันเป็นคำที่ผู้ใหญ่พูด
เด็กอายุประมาณห้าหกขวบเนี่ยต้องมีคนไปปลูกฝังแน่
หรือมีการพูดคำนี้ให้ได้ยิน

เขาตัดภาพที่พี่สัมภาษณ์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ

เรื่องกรณีที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าตัว

คือทางฝั่งคุณ ซาร่าเนี่ยเขาก็บอกว่า มันก็จะเข้าใจ

ผมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพยายามเอาคุณก๊อฟ

การที่คนสองคนจะมานั่งเจอกันในรายการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่ามันออกไปในสื่อแล้วบางที
ในอนาคตที่ลูกเขาโตขึ้นเขาต้องมาเห็นข้อความที่นั่งคุยกัน

หรือว่าเรื่องที่มันออกมาสู่สาธารณชนเนี่ย

ทำไมสองคนออกมาให้ข่าวกับสื่ออย่างนี้ อืม

มีการพูดพาดพิงว่า
คุณไม้เนี่ยไป ขอ ร้องศาล
ขอให้เป็นพ่อถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เพิ่งขอนะเม ซึ่งคุณซาร่าเนี่ย

มาในรายการเนี่ยแหละก็มาพูดพูดแต่คุณไม้แกเลยต้องออกมาพูดบ้าง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีกรณีแบบนี้แต่คุณไม้ไม่เคยพูดเลย
เออแกไม่พูดเลยจริงๆเนาะ จริง คุณไม้ก็ถูก ด่ามาหกปีไงแต่วันนี้ไม่ใช่ไม้คนก่อนไง
วันนี้เป็นไม้คนใหม่ไงที่ แบบโอ เคต้องต้องต้องสู้ต้องออกมาชนเพื่อลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดเนาะ
เขาก็เลยออกมาพูดเพราะเดี๋ยว คือปกตินางยอมนางยอม
นานอะไรก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยไหมแต่หลังมันคงจะมีอะไรที่ทำให้แบบว่า
เขาต้องพูดแล้วเพราะไม่งั้นวันหนึ่งอย่างที่พี่หนุ่มเคยบอกไปว่าน้อง
มันจะต้องมีฟางเส้นสุดท้ายเรื่องอะไรนั่นมันมีฟางเส้นสุดท้ายที่แบบแม่งทำกันอย่างนี้เลยเหรอวะ